เอาไปดูจิตอาสานะครับพยักบุรพาที่บ้านบึง

หมาเนี่ยมันตกไปในไหนรู้ไหม

โอ้โหถ้าลงวัดลงไปในถังยางมะตอยแล้วเนี่ย
เอานี้ นึกถึงรถก่อนถ้ารถโดนยางมะตอยเนี่ยโอ้ยังเอาออกยากเลยนี่นะครับ ใช่ เจ็บปวดอะ นี่มีขนน่ะ
คือเขาหาวิธีนะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านบึงชนบุรี
นางสาวชวีวันโคชขึงเนี่ยนะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปี
หมาของเธอเนี่ยเลี้ยงไว้มันตกไปในถังยางมะตอย
มันชื่อโคล่าโคล่าเอ้ยโค ล่า โคล่าเป็นหมาตัวผู้นะอายุสัก ห้าปีได้ โค ล่า เออ
ตกลงไป ในถังยางมะตอยสองร้อยลิตรอะ คือคนงานก่อสร้างเขามาทำงานไง โอ๊ยอา

คือตอนแรกก็พยายามจะแกะออก

จนกระทั่งแม้สองสามชั่วโมงก็ช่วยมันเอาไว้ได้สำเร็จนะครับ
เจ้าของบอกจะขี่จักรยานยนต์ไปตลาด
หมาตัวเองไปตกอยู่ในถัง
จะช่วยเองก็ช่วยไม่ได้ก็เลยคว่ำถังซะ
แล้วก็แจ้งพี่ทางกลุ่มจิตอาสาพยักษ์บุรพามาช่วยแบบนี้แหละครับ
ขอบคุณมากครับ แหมรอดไปวันปีใหม่นะโค ล่านะ ค่ะ พ้น
ปีใหม่ขนใหม่นะจ๊ะโคล่า ขนเกลี้ยงเลยค่ะแต่ก็ยังดีค่ะ
ไม่งั้นคงจะเจ็บปวดทรมานน่าดูทีเดียว
เดินจะเป๋เล็กน้อยเพราะเสียสมดุลโดนเอาขนออกไปเยอะนะคะ